ช่วงเย็นวานนี้นะคะมีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
อายุสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ลักษณะมือถูกมัดตอนแรกเนี่ยก็คาดว่าเอ๊ะ
จะเป็นนายรัติภูมิเซลส์แมนหนุ่มที่หายตัวไปหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมรองผู้กำกับการตำรวจภูทรปากเกร็ด
บอกว่าจะมีการเร่งหาเบาะแสกรณีพบศพชายคนนี้นะคะ
แต่ณตอนนี้ต้องบอกว่าศพผู้ชายคนนี้เนี่ย
ไม่ใช่นายรัติภูมิค่ะ ความคืบหน้าคดีพบศพชายลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือก
บริเวณหน้าวัดเชิงเลนตำบลท่าอิดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั้น
ศพที่พบตอนแรกเนี่ยคาดกันนะคะว่าจะเป็นนายรัติภูมิพิมพ์ใจใส
อายุ สามสิบสี่ ปีเซลส์แมนขายรถยนต์ที่หายตัวไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
จากการสอบถามพันธุ์ตำรวจโทยศวินเอี่ยมพุ่ม
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด
ยืนยันว่าศพนี้ไม่ใช่นายรัติภูมิค่ะ
จากการดูรูปภัณฑ์เบื้องต้นที่ญาติไปดู
ก็บอกนะคะว่าไม่ใช่นายรัฐภูมิแน่
เนื่องจากว่ารูปภัณฑ์สันธารไม่ตรง
เพราะว่าที่ข้อมือค่ะไม่มีรอยสักรูปดาว
และฝ่ามือไม่มีแผลเป็นก็เลยตัดประเด็นนี้ออกไปนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนติดตามไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อรอผลตรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ
จากการร่วมชันสูตรกับแพทย์ในเบื้องต้นแล้ว
ตอนนี้เราส่ง ศพเนี่ยไปไปตรวจพิสูจน์หลักฐานที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
เพื่อเราจะได้ดูประเด็นต่างๆที่ได้จากศพ
ได้จากวัตถุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะเร่งรัดคุณหมอนะให้
หรือเป็นพม่าเขมรลาว
เพื่อจะได้ตามตัวให้ทราบโดยเร็วว่าบุคคลผู้ตายเนี่ยใครนะครับ
เพื่อจะได้หาเบาะแสต่อไป

บอกว่าไม่มีรูปภัณฑ์สันธารตรงกับ

ทางนครบาลเขาก็ติดตามมาดูผลเลยว่า
มันใช่ของเขาหรือเปล่าซึ่งเขาก็เขาก็ยืนยันถูกต้องตรงกัน
พันธุ์ตำรวจโทยศวินบอกนะคะว่า
คดีนี้ตำรวจยังคงสืบสวนหาเบาะแสของผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง
เพราะยังไม่รู้ว่าเป็นใครและทำไมถึงถูกฆาตกรรม
ขอประชาสัมพันธ์ค่ะให้ผู้ที่สงสัยว่าผู้เสียชีวิตจะเป็นญาตินะคะ
สามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันทีค่ะ